คุณผู้ชมครับเราไปดูเรื่องของผู้หญิงที่สติไม่สมประกอบที่จังหวัดสมุทรปราการคือเธอเนี่ยนะฮะสวมทั้งแหวน๑๐นิ้วเลยนะแล้วก็มีกำไรอีกเยอะแยะเลยเวลาผ่านไปผ่านไปคุณผู้ชมฮะไอ้นิ้วก็แน่นไอ้แขนก็แน่นบวมเป่งอักเสบครับกู้ภัยต้องมาช่วยฮะ
นี่ครับโอ้โหปฏิบัติการกัน
กู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูครับพยายามเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มี
มาดูซิจะใช้อะไรตัดแหวนได้บ้าง
คือแหวนมันติดอยู่กับนิ้วมือบวมเป่งเลยครับ
คือตามรายงานข่าวบอกว่าผู้สุภาพสตรีท่านนี้สติไม่สมประกอบนะฮะอายุสี่สิบปี
อาศัยอยู่ในซอยวัดบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ
เพราะผู้หญิงคนนี้เธอก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะนะครับ

พวกอุปกรณ์อะไรต่างนะฮะที่มันเป็นจะต้องตัดแบบนี้
เจ้าหน้าที่ต้องพูดคุยหวานล้อมเกลี้ยกล่อม

กระทั่งเจ้าหน้าที่ตัดแหวนออกได้สำเร็จครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจริงแล้วผู้หญิงคนนี้สวมแหวนสิบวงเลยนะ

ฮะเนี่ยครับสวมแหวนสิบวงเลยนะ
แล้วยังสวมกำไรอีกถึงห้าสิบอัน

บอกว่ามากกว่าห้าสิบอันด้วยซ้ำ

ทั้งหมดนี้ใช้เวลาสองวันครับคุณผู้ชม

จากนั้นก็ประสานให้มูลนิธิกระจกเงานะครับ
มาช่วยดูแลผู้หญิงคนนี้ต่อไป
นางสาวพรประพามหพรมนะครับ
เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นพลเมืองดี
คุ้นเคยกับผู้หญิงสติไม่สมประกอบคนนี้
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้สังเกตเห็นว่านิ้วมือ
แล้วข้อมือทั้งสองข้างของผู้หญิงคนนี้เนี่ย

จึงสอบถามจนได้ความว่า

ก็เลยรีบขอความช่วยเหลือเลยนะครับ

มาช่วยผู้หญิงคนนี้ได้สำเร็จครับ